คือสามีภรรยาเขารีบขับรถเป็นรถบรรทุกไก่
กลับมาที่บ้านเพราะว่าต้องการที่จะไปส่งลูกสาว
เข้าโรงเรียนเช้าวันนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าตอนขับกลับมาเกิดหลับใน

เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เสียชีวิต
ทีนี้ค่ะทางด้านพ่อของผู้หญิงเนี่ยนะคะ
มาถึงเห็นแล้วก็ร้องไห้เลยที่ลูกสาวเสียชีวิต
แล้วก็บอกเลยว่าทำไมไม่เป็นตัวพ่อเอง

ทำไมลูกต้องจบชีวิตแบบนี้
พ่ออยากจะตายแทนลูกไม่อยากให้ลูกตายเลยนะฮะ

นี่แหละครับพ่อก็กอดศพลูกสาวด้วยความเศร้าโศกเสียใจ
ค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่สามารถกู้ร่างออกมาได้

แล้วหน้าด้านหน้าเนี่ยนะคะอัดติดกับต้นไม้ขนาดใหญ่
ก็เลยทำให้มีคนเจ็บติดอยู่ในรถสองราย
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องประสานรถยกอะค่ะ
มาดึงรถบรรทุกออกจากต้นไม้
แล้วก็ใช้เครื่องตัดถ่างตัดประตูออกมา
เอาผู้บาดเจ็บออกมาได้คนแรกเนี่ยคือฝ่ายสามี
นายสุภโชคแซ่อึ้งอายุ สามสิบเอ็ด ปี
อาการของนายสุประโชคสาหัสนะคะ

ส่วนอีกรายหนึ่งที่เอาออกมาได้ร่างไร้ลมหายใจแล้วค่ะ
ก็คือนางสาวจันทิมาพรแก้วไซหารอายุยี่สิบเอ็ดปี
สภาพศพของฝ่ายหญิงที่เป็นภรรยาถูกกระแทกอย่างแรง
คอหักกระดูกหักหลายแห่งเลยค่ะ
ทีนี้ พอนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากรถแล้ว

ก็คือนายสุรชัยแก้วไซหาร
เป็นพ่อของนางจันทิมาพร
ก็กอดศพร้องไห้เนี่ยค่ะแล้วก็บอกด้วยนะ
ว่าอุบัติเหตุไม่น่าเกิดขึ้นกับลูกเลย
ทำไมไม่เกิดขึ้นกับพ่อพ่ออยากตายแทนลูกสาว
ซึ่งนายสุรชัยบอกด้วยนะคะบอกว่า

ขับรถบรรทุกไปรับไก่จากอำเภอหนองบัวที่นครสวรรค์

ทีนี้พอขับมาถึงตรงนี้ค่ะ
นายสุรชัยเห็นว่ารถลูกเขยขับช้าลงช้าลง
ทีนี้พ่อตาก็เลยตัดสินใจขับแซงขึ้นมาก่อน
เพราะว่ารู้ว่าลูกเขยคงจะหลับในแล้ววูบไป
แต่ทีนี้ค่ะ ทางด้านนายสุรชัยพ่อตาเนี่ยนะ
เล่าให้ฟังอีกบอกว่าก่อนที่จะออกมาเนี่ย
ย่าของผู้ตายหมายถึงแม่ของนายสุรชัย

แต่นายสุรชัยบอกว่ามันเป็นอาชีพนี่แม่
ต้องทำเลี้ยงปากเลี้ยงท้องฉันก็รักอาชีพนี้
แต่ว่าวันนี้โชคร้ายค่ะที่ลูกเขยพาลูกสาวมาด้วย
ทั้งที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังจะรีบกลับบ้านไป
ไปรับลูกยังเรียนอยู่อนุบาลเลยค่ะ
เข้าเรียนแล้วก็เปิดเทอมเช้านี้เป็นวันแรกเลย
แต่ดูสิคะท้ายที่สุดมาเกิดอุบัติเหตุนะคะ
มีหลานสาวคนหนึ่งกำลังเข้าอนุบาลแล้ว เขาจะไปส่งเขาจะลงบ้านเช้ามืดเนี่ย โถลูก ลูกพ่อ พ่อมีลูกคนเดียว เนี่ยค่ะนายสุรชัยบอกโท

ซึ่งนายสุรชัยเนี่ยมีลูกสาวคนเดียวนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากจะรับเคราะห์แทนลูกสาว

ส่วนทางฝากฝั่งของลูกเขยที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรแล้วนะคะ ครับ